ที่นี่ไม่รู้ว่าเจออะไรแปลกได้ยังไงเหมือนกันที่จังหวัดเลยนะคะ
มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาไปวางเบ็ดเหมือนดักปลา
ทีนี้ไปเจอปลาแต่ดันปรากฏว่าเป็นปลาไหลเผือกถึงสองตัว

ปลาไหลเผือกสองตัว
ก่อนนี่ดูชัดก่อนว่าเผือกไหม
บ้านเลขที่แปดสิบห้าตำบลเมืองอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย
มีปลาไหล่เผือกสองตัวอยู่ในตู้เนี่ยนะ
เนื่องมาจากว่าชาวบ้านท่านนี้เป็นพ่อค้าขายไส้กรอก
เขาออกไปวางเบ็ด วางเบ็ดดักปลาที่ทุ่งนาบริเวณโรงเรียนมหาไถ่สองวันแล้ว
แล้วก็เจอกับปลาไหล่เผือกแบบนี้สองตัว
คุณบุญมีมารมนะบอกว่าอย่างนี้ตัวเขาเนี่ยเป็นคนไปวางเบ็ดหาปลาที่ทุ่งนาข้าว
แล้วไปเจอปลาไหล่เผือกยาวกว่าหนึ่งฟุตโผล่หัวออกมา
ก็เลยรีบจับเอาไว้จับไว้แล้วทำไง
เอากลับมาเลี้ยงไว้ในตู้ปลาที่บ้าน
วันรุ่งขึ้นไปวางเบ็ดที่เดิมเลย
เจออีกได้ปลาไหล่เผือกโผล่มาให้เห็นอีโก

ใช่แต่ตัวดูจะสั้นกว่าตัวแรกที่เจอ
เจอสองตัวทำไงจับกลับมาอีกตัวหนึ่งเอามาไว้ที่ตู้ปลาที่บ้าน
รวมทั้งสิ้นสองวันสองตัว

ชาวบ้านที่รู้ข่าวเพื่อนบ้านทำยังไง
มาขอดูขอถ่ายรูปขอโชคขอลาบขอจุดทูปเสียงทายขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ

แผงลอตเตอรี่ต้องมาแล้ว

พอจุดทูปเสร็จพอรู้แล้วว่าจะซื้ออะไรปั๊บ
หลังจากนั้นเดี๋ยวแผงลอตเตอรี่จะเข้าเหมือนแบบ
เหมือนสแตนบายรอพอจุดทูปพอทูปมอดแผงลอตเตอรี่

เขารู้ได้ยังไงว่าตรงไหนมีการจุด ใช่ไหม
ตรงไหนมีการแบบว่าเสี่ยงทายอะไรอย่างนี้
แต่ก็ฝากเตือนเอาไว้นะคุณผู้ชม
ว่า จุดทูบอะถ้าคุณถืออย่างนี้เมื่อกี้

พองแล้ว มันต้องมีเทค

คือการเอา ทูบเสียงทายไปจุดกับเทียนเนี่ย
ใครเขาก็ทำกันทั้งนั้นไม่ต้องไปนั่งแนะนำใครหรอกครับ

เมื่อกี้เห็นพี่เขาทำแบบนี้ฉันเป็นห่วง